ปิดท้ายกันนะครับที่ช็อตเด็ดสังเวียนเดือดนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับรายการในช่วงสี่ทุ่มวันนี้

คีมขึ้นไปแล้วนะครับ
หน้าสะเมืองยังหมดนี้ว้าว
หน้าสะมึงที่ข้างหลังตรงนี้